หน้าร้อนแบบนี้ทำไมมันร้อนร้อน
ไม่อยากจะทำอะไรเลยทำอะไรก็ไม่โอเคอะ
แต่ว่าบางพื้นที่เขาชอบนะสำหรับหน้าร้อนแบบนี้
อย่างเช่นที่จังหวัดพัทธลุงครับโอ้โห ร้อนอย่างนี้แดดดี
ตากปลาขายเนี่ยรายได้ดีสุดเลยทีเดียว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงไฮซีซั่นของชาวบ้านที่นี่
ที่ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงครับ จ้ะ
ตากปลาลูกมะลิแดดเดียวขายหรือว่าคนแถวนั้นนะครับ
เขาเรียกว่าปลาลูกแร่ปลาลูกแร่ ผมพูดไม่ผิดนะ ยังไงนะ
ฉันอยากจะเห็นหน้ามากเลยนะ แต่สำเนียงผมอาจจะไม่ได้
เหมือนทางทางภาคใต้เขานะครับแต่แถวนั้นเขาเรียกว่าปลาลูกแร่
เป็นปลาลูกมะลิแดดเดียวครับคือเอามาตากแบบนี้
ด้วยแสงแดดที่มันร้อนจัดก็ช่วยให้ปลาเนี่ยนะครับ
ตากแดดแบบนี้มันสามารถเสร็จสิ้นเอาไปขายได้
คือใช้เวลาสักสามชั่วโมงเท่านั้นเองอะ โอ้โฮ
ถ้าตากเยอะกว่านี้ปลาจะไหม้นะครับ อาจจะสุกไปเลยทานได้
มันร้อนจริง เพราะว่าแดดดีไง สามชั่วโมงเนอะ ค่ะ
ตากเอาไว้สักสามชั่วโมงมันก็กลายเป็นปลาตากแห้งที่มีคุณภาพ
พร้อมจะบรรจุใส่ถุงแล้วก็เอาไปทานได้เลยทีเดียวนะครับ
เขาบอกว่าปลาตากแห้งที่นี่นั้นได้คุณภาพมันจะไม่มีความชื้น
อันนี้แน่นอนเพราะว่าแดดดีแล้วกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าหอมกำลังดี
แตกต่างจากฤดูอื่นที่ต้องใช้เวลาในการตากหลายวันกว่าปลามันจะแห้งแล้วเอามาบรรจุใส่ถุงรับประทานกันได้นะครับ
เอาล่ะช่วงนี้อย่างที่ผมบอกไปพอตากแดดไม่กี่ชั่วโมงก็ได้แล้วโอ้โหก็ทำให้ยอดขายมันดีมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าลูกค้าเขาต้องการมากไงทีนี้พอมีปริมาณของสินค้าเยอะมากขึ้นก็ขายดีขึ้นสิครับ
ชาวบ้านบอกว่าถึงร้อนก็ยอมอะไรแบบนี้คือขายแล้วมันได้เงินคุณภาพเขาก็ดีด้วย
เห็นไหมใส่บรรจุถุงอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าวางขายกันตรงแผงแบบนี้ก็คือของป้าเสริมหนูบูล
ทำปลาลูกแร่แดดเดียวขายเนี่ยนะครับช่วงนี้บอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยทีเดียว
เนื่องจากเนื้อปลาแห้งกำลังดีไม่มีกลิ่นอับชื้นอีกทั้งปลาลูกแร่นะครับยังเป็นของฝากขึ้นชื่อของที่ลำปำ
คือถ้าไปที่ลำปำที่จังหวัดสตูนต้องซื้อปลาลูกแร่แดดเดียวไปรับประทาน

เอาไปทอดแล้วก็ทานคู่กับข้าวต้ม ช่วงเช้าโอ้โห
ผมบอกเลยว่ามันคือความสุขอย่างแท้จริง
ข้าวต้มก็อร่อยดิฉันว่ากินกับข้าวสวยก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่แล้วแต่เลยนะครับถามว่ามันราคาแพงไหมล่ะ

ก็แผงของป้านะครับที่เขาขายเนี่ย
ในราคานะกิโลกรัมละสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะตามราคานะสองร้อยเจ็ดสิบบาท
กว่าจะตากกว่าจะเอาปลามากว่าจะมาทำความสะอาด
คือกระบวนการเขาเยอะกว่าเหมาะสมแล้วล่ะ
ใครที่อยากจะกินปลาตากแห้งมาซื้อมาซื้อ
แม่ฉันต้องได้กินพ่อฉันต้องได้กินปลาตากแห้ง
ของดีกินแล้วรอยแรงรอยแรง
เดี๋ยวนี้โลกมันพัฒนาก้าวไปไกลคุณผู้ชมครับ
จะมาขายอยู่หน้าแผงอย่างเดียวไม่ได้

เพื่อยอดขายมันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
เออเดี๋ยวนี้นี่นะใครๆเขาก็ดูกันทั้งทีวี

ส่องกันไปเป็นช่องทางทำมาหากิน
เออเนี่ยเขามีของดีปลาลูกแบร่ ปลาลูกแบร่ปลาลูกแบร่

ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ทานเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าอร่อยไม่อร่อย
ถ้าคุณผู้ชมเคยทานแล้วก็ไลน์มา
ส่งข้อความมาพูดคุยมาบอกกันหน่อยก็ได้นะ